เอามาต่อกันที่ข่าวนี้กันหน่อยดีกว่า

หลายคนคุณผู้ชมค่ะปลายปีแบบนี้
อีสานโพลเขาก็มีผลโหวตออกมาแล้วจาก
คะแนนโหวตการชื่นชอบของพี่น้องชาวอีสานนะฮะ
เทใจให้กับบรรดาศิลปินที่เขาชื่นชอบกัน
สำรวจคนในพื้นที่ภาคอีสานประมาณ ยี่สิบ จังหวัดคุณผู้ชมปรากฏว่าปีนี้
มนแคนพี่มนแคนแก่นคูณแล้วก็พี่ตายอรไทยค่ะ
ได้เป็นนักร้องชายและหญิงแห่งปีครองใจพี่น้องคนอีสานมากที่สุดประจำปีนี้นั่นเองค่ะ
คือฝั่งของนักร้องลูกทุ่งสาวแห่งปีนี่นะพี่ตายอรไทยนอนมาแบบชิวแชมป์เลยคุณผู้ชม
ตามมาด้วยน้องลำไยหายทองคำค่ะและอันดับสามนี่แหวกแนวมาเลย
น้องมิลลิแรปเปอร์สาวที่พาเอาข้าวเหนียวมะม่วงไทยไปโกอินเตอร์บนเทศกาลดนตรีระดับโลกมาแล้วนั่นเอง
ส่วนทางฝ่ายชายกันบ้างคุณผู้ชมค่ะอย่างที่เราบอกอ้ายมนแคนแก่นคูณรั้งแชมป์มาเลยอีกหนึ่งปีกอดแชมป์ไว้แน่นๆเลยนะ
ส่วนอันดับที่สองและสามแหมแก๊งหนุ่มลูกทุ่งเขากวาดมาเรียบเลยคู่ซี้เขาเลยนี่นะ
ตีคะแนนคู่กันมาแบบอุ๊ยหายใจรถต้นคอมาเลย
พี่น้องสุดซีกล้องห้วยไร่แล้วก็เบิ้ลปฐุมราชคุณผู้ชม
พี่มนต์แคนแก่นคูณนะพอทราบข่าวดีนี้ก็โพสต์เฟซบุ๊กเลย
ขอบคุณอีสานโพลแล้วก็แฟนทุกคนที่สนับสนุนพี่มนต์แคนมาโดยตลอดค่ะ
เอาไปต่อวงหมอลำกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
หมอลำแห่งปีสองห้าหกห้าปีนี้โอ้โห ไม่พลิกโผล่ไปไหนมงลงต่ออีกสักปี
ยกให้เลยกับเวทีนี้ระเบียบวาธศิลป์ค่ะ
ปีนี้ปีทองของเขาจริงคุณผู้ชม
แล้วเมื่อวานนี้ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐเราเปิดใจพ่อเอ๊ะ
เจ้าของวงใช่ไหมพ่อบอกโอ้โหเห็นผลมาปุ๊บขนลุกเลย
เพราะว่าไม่ทราบมาก่อนว่าวงของตัวเองจะได้อีกปีหนึ่ง

คุณผู้ชมด้วยความยินดีตื้นตันใจ
บอกว่าที่มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่าการสนับสนุนของแฟนหมอลำนี่แหละจ้า
พ่อก็รู้สึกว่าดีใจเพราะขนพ่อลุก

หรือคนที่ไม่เคยดูหมอลำมาเบิ่งเฮามาชื่นชมมา มาชื่นชมผลงาน อ๋อ
ถือว่าเป็นรางวัลเป็นของขวัญปีใหม่สำหรับปีนี้
เป็นของที่มีค่าสำหรับและเป็นกำลังใจให้กับลูกๆหรือทีมงานผู้สร้างสรรค์บนเวที
แล้วบอกเลยคุณผู้ชมปีนี้เวทีหมอลำมันไม่ได้คึกคักแค่ภาคอีสาน
ทุกภาคเราก็สนุกสนานกันไปกับโชว์ของหมอลำทั้งประเทศจริงคุณผู้ชมแล้ว